หวานใครที่ชอบดื่มน้ำหวานน้ำชาอะไรต่างแบบนี้คุณ
ดิฉันไปส่องเรื่องนี้มาเจอเลยบอกว่า
ถ้าเกิดคุณเคยดื่มชาชาที่คุณเคยดื่มจะธรรมดามากเลย
เพราะเรื่องที่จะพาไปดูนี้มันโอ้โหอาหารจริง
ติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
โอ้โหจริง บอกแล้วว่าการดื่มชาของคุณที่เคย
จะดูธรรมดาไปเลยถ้าเจอชาร้านนี้
คุณดูนะคะชานมสีสันสวยงามมากและปังที่สุดในปัตตานี
เป็นเมนูสร้างสรรค์ของร้านนี้ค่ะ
ชื่อว่าร้านชาหัว

ชาหัวนุ่มอะค่ะพิกัดอยู่ที่ถนนสายหลักมัศยิตกลาง

คือดิฉันว่าแม่ค้าร้านนี้เขาต้องได้เกรดเอวิชาศิลปะแน่นอน
เพราะคุณดูการรังสรรค์ของเขาสิ
มันออกมาเป็นแบบว่าสีสันเป็นชั้นเลย
ชาของที่นี่ที่ร้านนี้ทุกแก้วทุกถุง

ใช่สีมันน่าทานเอาจริงนะสีมันแบบสดใสอะ
ทำให้เด็กเอออย่างเราคนอย่างเรา

ดึงดูดให้ลูกค้าต้องควักเงินจ่ายซื้อไปเลย
ชาวปัตตานีเขารู้กันดีว่าร้านนี้ดังมากนะคุณ
ชาหัวนมเนี่ยนะคะออกเสียงเป็นภาษาใต้แปลว่าชาหัวนมนั่นแหละ
สาวหัวนมประมาณนี้
ต้องยอมรับว่าชาใต้เนี่ยอร่อยมากเข้มข้นมาก
หัวชาเขาเรียกอย่างนี้หัวชาเขาจะต้องเข้มข้นมาก
ที่สำคัญทางร้านเขาจะเน้นนมสดนะคะ
ไม่มีส่วนผสมของน้ำไม่ทำให้เสียรสชาติเลย
ดูดเข้าไป โอ้โหดีจริงมันแบบมันสดชื่นอะคุณ
แต่ตอนนี้นั่งอยู่หน้าจอทำได้แต่ดูดน้ำลาย ใช่ค่ะ
เมนูแนะนำสุดปังของร้านนี้ก็คือชาหัวนมหรือว่าชาเย็นนมสดหวาน
ฉ่ำชื่นใจถ้าอยากหากอยากจะเติมสีสันเข้าไปเนี่ย
ลองเป็นอันชันชาเขียวเผือกอันชันอันชันชาเย็นอันชันกาแฟอะไรต่าง
ได้หมดค่ะคุณแล้วการตกแต่งร้านของเขาก็น่ารัก
โดนใจกลุ่มเป้าหมายทุกเพศทุกวัยจริงนะคะนี่
ใครอยากลองชิมชาสีสันสดใสรสชาติถูกใจขวัญใจชาวปัตตานีแบบนี้
ลองกันได้สอบถามรายละเอียดช่องทางที่เราขึ้นให้ด้านล่าง
หมายเลขโทรศัพท์นี่เลยจ้าชาหัวนุ่ม โอ้ชาหัวนุ่มนี่อยากกินนะ
อยากกินจังเลยนี่ ร่อยแรง ร่อยแรง